คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุอุกอาจนี้นะครับ
หนุ่มวัยสิบแปดปีอยู่ในบ้าน
แต่ปรากฏว่ามีคนยกพวกมารุมทำร้ายถึงในบ้าน
และท้ายที่สุดนะฮะก็มีการแทงกันจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้ายายของผู้เสียชีวิตเลย
ยายก็เล่าด้วยความตกอกตกใจแล้วครับ
พอเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยได้รับแจ้งแล้ว

ที่บ้านหลังนี้ภายในซอยพัฒนาซอยแปด
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบโอ้โหมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ในพื้นที่ก็เห็นสภาพพื้นที่ว่ามีการเหมือนทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ทีนี้ครับผู้ตายก็คือนายนักคารินอายุสิบแปดปี

มีบาดแผลถูกมีดแทงนับสิบแผลคุณดูสิ
ใต้ราวนมขวาแผ่นหลังก็หลายแผลนะครับ
สภาพตอนแรกคือยังไม่เสียชีวิตนะฮะ

ของโรงพยาบาลฉลองเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่เนื่องจากอาการสาหัสทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ที่หลับที่นอนก็คราบเลือดเต็มไปหมดเลยครับ
ทีนี้มีการสอบถามยายของผู้เสียชีวิต
ก็คือนางร่อย่าร่อยานาวีว่องอายุหกสิบปีนะครับ

มีนายน็อตนางสาวกวางและนายบัง
รวมกับพวกรวมแล้วห้าคน
ซึ่งจริงกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็เป็นเพื่อนของหลานชายนะครับ
แต่ทีนี้ครับพาพวกกันมาบุกถึงห้องนอนของหลานชาย
แล้วก็มีปากมีเสียงทะเลาะกับหลานชาย
ก่อนจะรุมชกต่อยหลาน หลานเนี่ยวิ่งหลบหนีออกไป
วิ่งหลบหนีออกไปปรากฏว่านี่นะครับ
ถูกกลุ่มของนายน็อตนายบังนางสาวกวางเลยนะฮะ
วิ่งไล่ติดตามไปห่างจากบ้านตรงนี้ประมาณห้าเมตร
จากนั้นมีการชกต่อยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนที่นายน็อตจะใช้อาวุธมีดจ้วงแทงหลานชาย

แล้วกลุ่มที่ก่อเหตุก็ได้รีบหลบหนีไปท่ามกลางความมืดครับ
ส่วนหลานชายวิ่งกลับเข้ามาที่บ้าน
แล้วก็มาล้มฟุบอยู่ที่เตียงนอนจมกองเลือดนะฮะ
ทะลักออกมาเลยยายเล่าให้ฟังแบบนี้
ยายก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
ส่วนสาเหตุยายบอกว่ายังไม่ทราบแน่ชัดเลย
แต่คนก่อเหตุกับหลานชายก็เป็นเพื่อนกันแท้นะ
เคยเข้าออกที่บ้านนี้บ่อยนะครับ
ซึ่งเขาฝัดกันอยู่ฝัดกันอยู่ต้องคุณเขตายนะฝัดกันอยู่ซึ่งเมียเมียมันก็เข้าเข้าไปฝัดบางห้านนั่นนะด้วยฝัดลุม อืมเราก็เข้าไปเยก มันก็เราฝังเราห้ามห้ามห้ามหมกก็วิ่งออกมาวิ่งออกมามันก็มาแทงกันตรงนี้ หมกฝัดกันแทงกัน อืมว่าได้เห็นเขาเห็นในคลิปว่าเมียช่วงบีดให้ให้ให้ตัวตัวแกว่าตัวพัวมันนะ
นี่ครับเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ
ล่าสุดนายน็อตมือมีดได้เข้ามอบตัวกับ
ตำรวจสพฉลองของภูเก็ตแล้วนะครับ

ร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน

และท้ายที่สุดที่ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตนะ
ตำรวจก็ต้องตั้งข้อหานายน็อตว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
แล้วก็เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามตัวผู้ที่ร่วมก่อเหตุอีกสี่คน
มาดำเนินคดีต่อไปนะครับ